จากคดีกำนันนกมาถึงคดีพนันออนไลน์เนี่ย
ที่ชุด พี ซี ที เขาออกหมายจับตำรวจแปด
นายลูกน้องบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็ถูกค้นบ้านไปเนี่ย

อาจารย์เดชาบอกอยากพูดในฐานะภาคประชาชน
ผมก็อยากถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
คดีดังที่มันสะเทือนวงการตำรวจตรงนี้
เราควรจะยังไงต่อมันควรจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง

คือมันไม่ควรจบแค่นี้นะถึงวันนี้เป็นหลักฐานทุกอย่าง
เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าตำรวจเป็นโจรมีเยอะ
นะตำรวจดีๆก็เยอะแต่ตำรวจที่มีโจรเป็นเยอะ
แล้วก็ยังเป็นใหญ่เป็นโตนะยังมีปัญญาไปนั่งกินโล่งกินเหล้า
แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนโดนยิงตายต่อหน้าผู้มีอิทธิพล
แล้วก็ช่วยกันทำลายหลักฐานหลบหนีเนี่ย
ตำรวจสายโจรยังมีอยู่เยอะดังนั้นเนี่ย
อย่าให้มันจบแค่นี้ ส่วยทางหลวงต้องสาวต่อนะครับ
ใครมาเป็นผบตรเนี่ยผมเชื่อ
ยังมีสวยเหมือนเดิมนายกจะชื่อเศรษฐา
หรือชื่อโทนี่หรืออะไรต่างผมว่าเหมือนเดิม

ครับ นะประชาชนเขาก็ไม่เชื่อว่า

เอางี้เลยพูดตรงเลย

เพราะคุณเคยดูแลสอบสวนกลางมาก่อน

พวกนี้พวกเล็กน้อยสิบห้าคน

ปกติแล้วก็ไม่มีทางหายไป

รับนะไม่ใช่เฉพาะเครือข่ายโจ๊กที่โดนจับ
เครือข่ายของผู้มีอำนาจเนี่ยผมเชื่อว่ามี
ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพวกเจ้าของเว็บเนี่ย

โดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์น่ะดูแลเนี่ย

ตั้งคำถามมาข่าวลือแต่ไม่ยืนยันว่าเป็นจริง

แจ้งไปเขาจะทำเลยก็ไม่มีหลักฐานอีกแหละ
ขนาดไปร้องเพลงด้วยกันเขาบอกเขายังไม่รู้เลย

ไปยืนร้องเพลงอยู่ด้วยกันยังไม่รู้เลยเนี่ย
คนนี้เป็นเจ้าแม่มินนี่อะไรพนันออนไลน์ยังไม่รู้เลยอะ
ขนาดยศใหญ่ยศโตยังไม่รู้เลย

ไปอีกคนนึงก็เป็นตำรวจระดับพันตำรวจเอก
กอดผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์
ไม่รู้เลยว่าเขาทำอาชีพอะไร จุกรู

นี่ก็ดุดันไม่เกรงใจใครเลยเกรงใจพี่แต้มหน่อยก็ได้

จนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันต้องให้เมียพูด
ยังไม่รู้เลยว่าน้องมินนี่เนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไร จุกรู ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทาง